จะชวนคุณผู้ชมไปทำบุญกันนิดนึงค่ะ
คุณผู้ชมคะการเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมของสัตว์โลกนะคะ
แต่สิ่งที่ยังคงอยู่อย่างมั่นคงถาวร
ก็คือความดีและความชั่วที่เราสร้างเอาไว้บนโลกใบนี้ค่ะ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย
ได้มีนโยบายช่วยเหลือศพรายญาติศพของคนตาบอด
และศพที่ครอบครัวไม่มีเงินจัดงานศพ
ซึ่งที่ผ่านมาสมาคมได้บริจาคโลงบรรจุศพแบบเทพนม
ผ้าขาวห่อศพและโรงเย็นในพื้นที่ต่างมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่าน
ร่วมกันทำบุญลงศพซื้อผ้าขาวห่อศพและซื้อโรงเย็น
ให้ศพรายญาติศพของคนตาบอดช่วยเหลือวัดที่ขาดแคลน
หรือต้องการลงศพทั่วราชนาจักร
และสนับสนุนการดำเนินกิจการของสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์คนตาบอดทั่วประเทศด้วยค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถร่วมกันสร้างบุญมหากุศลครั้งนี้ได้นะครับ
การโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีนะครับ
เลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก แปด ศูนย์ ห้า ประเภทบัญชีออมทรัพย์นะครับ
ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะครับ

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เก้า สี่ หก หก ห้า หก แล้วก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด นะครับ
โรงเย็นเนี่ยราคาประมาณหกหมื่นห้าพันบาทนะฮะ
ลงบรรจุศพแบบเทพนมพร้อมผ้าขาวห่อศพราคาประมาณ สองพัน บาท
ท่านผู้ชมสามารถร่วมบริจาคได้ตามกำลังตามจิตศรัทธาเลยนะครับ
หรือหากคุณผู้ชมไม่สะดวกร่วมบริจาคเป็นเงิน
ก็สามารถซื้อโรงบรรจุศพโรงเย็นหรือว่าผ้าขาวห่อศพ
แล้วแจ้งให้สมาคมเดินทางไปรับมอบก็ได้นะครับ
โดยติดต่อสมาคมผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าไลน์ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะฮะ